ยังจำกันได้ไหมที่พี่หนุ่มกัญชัย
เคยพูดไว้ในรายการข่าวใส่ไข่เมื่อวันที่สามสิบมีนาคม
ว่าถ้าเกิดว่าโควิดสิบเก้าหายไปจากประเทศไทยจริง
พี่หนุ่มจะใส่ชุดไก่ไปรำแก้บนเจ้าแม่ตะเคียน
ถ้าจำไม่ได้คุณผู้ชมเดี๋ยวให้ดูคลิปนี้ไปพร้อมกันค่ะ

ถ้าโควิดอีกสามเดือนหายไป

ตกลงจะเป็นไก่แจ้ไก่ชนหรือไก่อะไรดีจ๊ะ
เขาออกมาทวงถามพี่หนุ่มด้วยตอนนั้นเนี่ยบอกนะคะ
คนที่บอกว่าจะไปรำเป็นเพื่อนผมแคปไว้หมดแล้วนะ
หลายคนคุณต้องไปกับผมนะเตรียมชุดไก่ไปด้วย
ไปรำขนาดข้างกันถ้าโควิดมันหาย
และล่าสุดค่ะได้รับการยืนยันจากสบคเมื่อวานนี้
ครบ ยี่สิบแปด วันที่ไม่พบผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ในประเทศไทย
งานนี้พี่หนุ่มจะเตรียมตัวใส่ชุดไก่ไปรำยังไง
จะเป็นไก่แจ้ไก่ชนหรือไก่ป่า

คือจริงต้องบอกอย่างนี้นะคือพี่ไม่ได้บนเอาไว้นะ
ใช่จัดรายการแล้วปรากฏว่าก็มีการพูดคุยกับทางคุณเหมียววรรณรัฐ
คือถ้าเกิดว่าโควิดหายไปจริงในสามเดือนนี้นะ
เดี๋ยวผมไปลำแก้บงแก้บนให้ทำอะไรก็เดี๋ยวแก้บนให้เนี่ย
คือคอนเฟิร์มว่าเดี๋ยวไปรำแก้บนใส่ชุดไก่
นอนแน่นอนคือต้องไปรำอยู่แล้วก็คือตามที่พูดเอาไว้
เพราะว่าตอนนี้ทั้งอีเจี๊ยบเรียบด่วนเอ่ย

แต่ที่พี่หนุ่มบอกว่าใครที่เข้ามาคอมเมนต์ว่าจะไปลำด้วยเนี่ยต้องไปนะ
ก็ต้องไปอะถ้าไม่ไปก็แม่ตะเคียนก็คงจะตามไปหา

ไม่ได้ไปคอมเมนต์ค่ะแต่ว่าวันที่พี่หนุ่มจะไปรำแก้บน
เออก็เดี๋ยวรอดูอีกทีนึงนะว่าเขาจะใส่ชุดรำแก้บนเป็นชุดไก่แบบไหน
ใช่ถือว่าเป็นการแก้บนที่หลายคนลุ้น
เพราะว่าอยากจะให้โควิดมันหมดไปจากประเทศไทยด้วยจริง

ไปร่วมรำกับพี่หนุ่มนั่นเองนะคะ